ดีนี่ซักผ้าสูตรเข้มข้นซักสะอาดขจัดคราบติดแน่นห่างไกลจากสิ่งสกปรก

ข่าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ
นะฮะเมื่อวานนี้ข่าวใส่ไข่นะครับผมไม่ได้มาเป็นสิ่งที่โชคดีที่สุด
นะฮะเพราะว่าเทรนด์ทวิตเตอร์ของประเทศไทยขึ้นแท็กข่าวใส่ไข่เป็นอันดับหนึ่ง
แล้วก็ขึ้น อันดับ สองคำว่ามดดำโห้งมากกว่าละคร
เดี๋ยวอันนั้นไม่มี อันนั้นไม่มี อันนั้นไม่มี อันนั้นไม่มี

คุณแม่อย่าคุยกับหนูค่ะหนูปลอมตัวอยู่

เป็นใครก็ได้คุณแม่เพราะตอนนี้แม่มดทำให้หนูเดือดร้อนมาก
ขอพูดแบบตรงไม่ต้องไปว่าไอ้วุ้นไม่ได้เป็นคนบอก

คือเรื่องของเรื่องเขาก็เมาส์มอยกันใน

ผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นคุณไม่ต้องหันมามองครับ

หนูออกตัวแทนพี่หนุ่มแล้วคุณหนุ่มกัญชัยก็ไม่เกี่ยว
ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้มา อีนกสองหัวหัวหล่อนมันหลายสีหลากสี

ก็ไปรู้มาแล้วก็ไปหลอกถามไอ้เอมมี่

เนี่ยในกองถ่ายเขาก็พูดกันหมด

ความแอปความดัดจริตของมันสิเธอ
ความล่อซื้อของมันสิเธอ อืม

ฉันจะไม่อ่านข่าวดาราอีกสองปี

กับหน้าฉันข่าวดาราฉันก็จะตัด

คุณพี่มดดำพี่สาวแต้วนัทพรออกโรงเคลียร์แทนค่ะ

ฉันไม่พูดกับหนุ่มเพราะหนุ่มปั่นฉันแต่เช้าแล้วเธอ

ไม่ใช่ฉันฝันว่าฉันต้องลางานแป๊บนึงก่อนอะไรอย่างนี้

ไม่มีนู่นมีคิวไปขโมยอุ้ย
หมายถึงว่าที่เขาโทรคุยกับเธอเมื่อเช้ามันไม่เหมือนที่เธอพูดตอนนี้ ฮะไม่ใช่

เรื่องของคุณนะฮะคุณต้องเคลียร์หน่อยนะครับ
วันนี้เดี๋ยวจะไม่รู้จะขึ้นเทรนด์อีกหรือเปล่านะ

ไปดูเรื่องแรกนะฮะเรื่องของแก๊งห้าครูหื่นนะฮะ
ที่ขยี้กามสองนักเรียนนะครับ
ก็ล่าสุดนะฮะมันมีข้อมูลเปิดเผยออกมานะครับ
ว่ามีครูท่านหนึ่งเนี่ยนามสกุลเนี่ยนะฮะ
ดันไปตรงกับตำรวจซึ่งเหมือนกับเป็นเจ้าของคดีนี้ด้วย

นี่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวจะมี คน ไหนคนไหน

คือกรณีห้าครูหื่นนะฮะและสิทธิ์เก่าสองคนนะครับ
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะที่จังหวัดมุกดาหารไป
ข่มขืนนักเรียนหญิงวัยสิบสี่ปีแล้วก็สิบหกปีนะฮะ
มีการถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยจนกระทั่งยายนั้น
พาหลานไปแจ้งความกับทางตำรวจสภ.ผึ่งแดดที่มุกดาหาร
ตามที่ก่อนนั้นนี้นำเสนอข่าวไปแล้วนะฮะ
ล่าสุดนะครับพันตรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะฮะ
ท่านก็เปิดเผยนะครับถึงกรณีที่พนักงานสอบสวนในคดีครูและสิทธิ์เก่า
ที่ไปข่มขืนนักเรียนชั้นมสองในจังหวัดมุกดาหาร
แล้วก็ที่สำคัญนะฮะมีครูคนหนึ่งนามสกุลเนี่ยนะฮะ
ไปเหมือนกับทางผู้ต้องหาคนหนึ่งบอกว่า

ร้อยตำรวจเอกเพชรนลงแสนสุข
ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนคนดังกล่าว

ดันมาเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ยังไม่ถึงขั้นที่ต้องเปลี่ยนพนักงานสอบสวนนะฮะ

แต่หากเอื้อประโยชน์ก็ถือว่าไม่ถูกต้อง
ต้องดำเนินคดีทางวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาด
ไม่ว่าจะเป็นคดีนี้หรือคดีอื่นต้องมีความยุติธรรมให้กับประชาชน
เนี่ยนะฮะคือท่านก็ออกมาบอกแบบนี้นะครับ ท่านท่านโฆ นี่คือ
นั่นท่านโฆษกท่านรองโฆษกเนี่ยนะฮะ
แห่งชาตินะฮะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
คนไปแล้วซึ่งแต่ละข้อหานะครับมีอัตราโทษสูงถึงสิบปี
นะฮะการดำเนินการต่างๆไม่ว่าจะมีความเห็นสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้อง
ตอนนี้อยู่ในกรอบเวลาไม่เกินแปดสิบสี่วัน นะครับ
เพศสัมพันธ์กับทางเด็กเนี่ยนะฮะ

คือในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คือครูผิดอยู่แล้ว
เพราะว่าวันนี้โอเคอาจมันจะมีหลักฐานอะไรมากมาย
อย่างที่เราดูกันนะมันมีสองข้างนั่นแหละ
หลักฐานบางอย่างบอกเฮ้ยเด็กเหมือนเด็กรู้เห็นเป็นใจไหม
แต่ในที่สุดเด็กยังไม่ถึงอายุสิบแปดถูกต้องไหมกัน
ไม่ถึงสิบห้า ไม่ถึงสิบห้าด้วย ไม่ถึงสิบห้าสิบสี่เอง
คือแต่ที่ความขอโทษนะฮะเลว
เร็วที่สุดก็คือว่าการที่เป็นครูเนี่ยนะฮะ
คุณจะมาอ้างไม่ได้เพราะมันมีไลน์เนี่ยหลุดออกมานะว่า
เด็กไม่ชอบ ไม่ไม่คือคือคือเหมือนกับ

ไม่ใช่ไลน์เดี๋ยวเป็นข้อความที่มีการคุยตอบโต้กันเนี่ย
ระหว่างเด็กผู้หญิงคนหนึ่งคุยกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
บอกว่าเนี่ยครูอยากจะเจอเอาไหมอย่างนี้
เสร็จก็มีการปฏิเสธกันคือครูเหมือนกับจะเอาอันนี้ไปต่อสู้ด้วยเหมือนกัน
ว่าเด็กเนี่ยเหมือนมาเสนอ นี่นี่ นี่นี่นะฮะ ยินยอม อ่า
เหมือนเด็กเองเนี่ยมาเสนอ ขายบริการให้ลักษณะประมาณอย่างนั้น
แต่ทีนี้ในมุมของจริยธรรมหรือว่าจัญญาบันของความเป็นครู
คือคุณเป็นครูถ้าเด็กไปเสนอแบบนี้
คุณก็ต้องสอนว่าไม่ได้นะลูก
คุณเป็นครูแต่นี่คือคุณดันไปใช้อย่างนี้คุณก็ผิดอยู่ดี
แล้วเด็กเนี่ยแค่สิบสี่นะฮะ

ส่วนในมุมของคนที่เป็นเพื่อนของครูแล้วก็ออกมาแบบ

สงสารครูห้าคนที่เป็นคนดีไม่อยากจะเชื่อ
ตอนนี้เนี่ยโรงเรียนเองก็ต้องการครูที่ดีอย่างนี้
แล้วกูเนี่ยโดนอย่างนี้ไปแล้วจะทำยังไงนู่นนี่นั่นต่างนานาอย่างเงี้ย
อันนั้นก็ไม่ควร คือไม่โดนมันเป็นมันเป็นมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะพิพากษ์ โดนด้วยไหม ที่เขาแสดงความคิดเห็น

ถ้าสมมุติภาษาบางคำพูดอาจจะพูดพี่หนุ่มอาจจะพูดไม่ได้
คือครูพวกนั้นเขาคงจะตีว่าเด็กรู้เห็นเป็นใจ
แต่คราวนี้ครูลืมดูหนึ่งถึงบทบาทของตัวเองในสังคมตัวเองคือครู
เด็กเพิ่งอายุถ้าสมมุติเอาตามกฎหมายคือเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปด
ถูกต้องไหมเด็กเพิ่งยังไม่ถึงสิบห้าเลยด้วยซ้ำไป
แม้ว่าเด็กจะยังไงก็แล้วแต่ ถูก สิบห้า สิบแปด ยี่สิบ
ปรากฏว่าเด็กอะ บางคนบอกอ้าว เด็กเป็นคนรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าเด็กเนี่ยบางทีนะคำพูดพวกนี้มันอยู่ในปากกระเทย

เด็กบางทีมีอะไรชอบถ่ายรูปมาให้ดู
แม้กระทั่งไปรีสอร์ทอย่างนี้ ก็ถ่ายรูปหลังครูมาให้ดู
เหมือนแบบว่าคำถามคือว่าทำไมครูเหล่านี้มันเป็นคดีที่
คนทั้งประเทศไทยสนใจอยู่ถูกต้องไหม
แต่ทำไมให้ประกันตัวอะไรอย่างนี้ไง
แต่ถ้าสมมุติเรามองกลับไปตามกฎหมายอยู่แล้ว
แม้จะเป็นแม้กระทั่งวันนี้
ผู้หญิงไปกินผู้ชายอายุสิบสามสิบสี่ก็โดนจับนะฮะ

คุณผิดทางด้านสังคมจริยธรรมอยู่แล้ว

ถ้าสมมุติจะพูดอย่างนั้น ใช่ไหมสอง อ่าอ่า

ซึ่งอันนี้คือยังไม่ได้มีความชัดเจนนะ
ว่าตกลงเด็กเขาขายบริการหรือไม่ขายอะไรอย่างนี้

ที่แน่นอนว่าตอนนี้โดนแจ้งข้อเก่าหาแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าไปร่วมมีอะไรกับทางเด็กอายุสิบหก

กรุ๊ปนี้ โรงเรียนนี้กรุ๊ป โรงเรียนนี้ โรงเรียนนี้เลย

วิธีการก็คือเริ่มจากครูคนแรกขอขึ้นอีกทีหนึ่งเมื่อกี้นี้
ที่ว่านามสกุลเหมือนพนักงานสอบสวน ถูกต้อง

ก็คือเนี่ยนะฮะทางครูวิพฤษเนี่ย
อายุสิบสี่นะครับก็มีมาระยะหนึ่งไม่กี่เดือนนะฮะ

มามีเพศสัมพันธ์ด้วยแล้วก็ร่วมกัน
แล้วก็อย่างนี้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยสลับไปสลับมาจนกระทั่งสุดท้าย
มีการไปเรียกผู้หญิงอีกคนนึงมานะฮะมาร่วมอยู่ด้วย
ก็มีการสลับผลัดเปลี่ยนคู่นอนกัน

คืออันนี้เหรอคือสิ่งที่ ครูเขาทำกัน ครู

อาชีพครูออกมาคอมเมนต์ให้กำลังใจกัน
บางทีมันก็ดูไม่ถูกต้อง
เช่นถ้าสมมุติไม่อยากให้ลูกโดนข่มขืน

ซะไม่ต้องออกมาเรียนอันนี้ไม่ใช่ exactly ที่แบบถูกๆนะ
คือนั้นมันไม่ถูกอยู่แล้วออกมาพูดแบบนั้นพูดได้ยังไง
ตอนนี้คือเขายื่นประกันหลักทรัพย์เพื่อประกันตัวออกไปสู้คดีถูกไหมคะ
ถูก ใช่ใช่เขาก็ต้องเขามันเป็นสิทธิ์ของเขา
มันเป็นสิทธิ์ของเขาแต่ทีนี้จริงแล้วก็ต้องไปดูด้วยว่า
พูดตรงคือเราก็ไม่รู้ว่าครูเนี่ยเขามีอิทธิพลในท้องถิ่นไหม
เขาจะไปรู้จักใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือทางญาติของเด็กเนี่ยเขาก็กลัวเหมือนกันนะ
ว่าจะไปยุ่งเหยิงกับเขาหรือเปล่าไปวุ่นวายเขา
ในส่วนของวันนี้ที่บอกว่ามีข่าวออกมาว่าจะมีการ จ่ายค่าเสียหายให้กับครอบครัว
มันก็มีมันก็มีข่าวที่ส่งกันต่อต่อมาเนี่ยตอนนี้คือที่บอกมาบอกว่า
ทางครูเองก็มีการเสนอเงินก้อนหนึ่งให้กับทางครอบครัวเด็ก
แต่ว่าทีนี้คือผมว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว

เพราะงั้นก็ต้องมีกฎหมายอีกคนฟ้องให้อยู่แล้ว
ความไปแล้วอย่างนี้ยังไงมันก็เรื่องนี้มันมันน่าจะยอมความไม่ได้อยู่แล้ว
กว่าสิบห้ายอม คือตามกฎหมายคือ ไม่ได้อยู่แล้ว
เด็กเด็กจะยอมหรือไม่ยอมคือมันผิดกฎหมายไปแล้ว

เพื่อบรรเทาหรืออะไรยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง

ในมุมของของการไปอนาจารย์เด็กหรืออะไรอย่างนี้

ติดคุกหรือว่า ให้เงินด้วย อ๋อคุกมันต้องคุก

พี่หนุ่มอันนี้คือถ้ากฎหมายทางกฎหมายหรือว่าทางตำรวจเนี่ย
ก็คือมีการจำคุกหรือปรับอะไรกันไป
แล้วเรื่องของความผิดทางอาชีพแบบสถาบัน
ก็คือถ้าทำผิดจริงเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับมาเป็นครูได้อีกเลย

คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยยังมีโอกาสกลับมาเป็นครูได้อีก
แต่ปัจจุบันนี้คือหมดสิทธิ์แล้ว

คือทางศึกษาธิการเขาออกมาบอกเลยบอกว่า
ถ้าเกิดผิดในกรณีแบบนี้จบข่าว

ถ้าเกิดครูบางคนสมมุติว่าได้ ยศได้เครื่องหมายได้อะไรมา
คือผิดเต็มประตูเลยทำแบบนี้อะไรอย่างนี้
ดิการ เงินพิเศษอะไรต่าง

กฎของทางกระทรวงสาธารณเขาก็แรงแบบนี้แล้วนะ

นี่มันไม่ใช่เคสแรกนะมันยังมีก่อนหน้านี้ที่ทำกันมา

เพราะว่าโอ้โหมันหลายคน จำนวนคนมัน น่าตกใจมาก
ก็ดูดิก่อนหน้านี้ผอไปล้วงหน้าอกเด็ก

อะไรอย่างนั้นซึ่งมันก็มีแบบนี้
คือก็ไม่รู้จะมาเป็นครูทำไม
ไม่แต่วันนี้ข่าวครูก็ว่าแรง

ยังติดอยู่ไหม ติดนี่

แต่ว่าข่าวใส่ไข่ไม่ติดแล้วตอนนี้ติดอีก

เออเนี่ยคุณผมเข้าไปดูก่อน
ต้องเป็นผู้มีอิทธิพลปีหน้าน่าจะลงนิตยสารฟอปสักหน่อยนะ

ที่เด็กผู้หญิงล่อลวงเด็กอายุสิบสามไปข่มขืน
สรุปเด็กผู้ชายโดนเด็กผู้หญิงอายุสิบหกข่มขืนเธอ
ฉันอ่านข่าวแล้วอุ้ยฉันสงสารเด็กจังเลยอะ
อันนี้เข้าข้อกฎหมายเป็นเยาวชนหมดเลย

สรุปแม่ไปแจ้งความว่าเด็กผู้หญิงพาเด็กผู้ชายไปข่มขืน
แต่วันนี้มันมีแต่ข่าวอะไรที่น่ากลัวน่ากลัวหมดเลย
เช่นป้าเอาหลานตัวเองไปแบบว่าขายขายให้กับแฟนเก่า

ข่าวมันรุนแรงขึ้นทุกวันแล้วจริง
นี่น้องหมิวเขาส่งมาเมื่อกี้นี้นะ
เขาบอกว่าตกลงแชทเมื่อกี้เนี่ยจริงหรือปลอม
ล่าสุดเด็กบอกว่าถูกบังคับให้พิมพ์
ต้องติดตามต่อไปแล้ว ว่าอะไรมันยังไงกันแน่เนี่ยนะฮะ อืม
ก็ต้องดูกันครับตอนนี้มันแบบมีสองมุมเหมือนกันไง
อะงั้นมาขอเสนอข่าวดีก่อนนะคะ
ก็วันนี้นะคะนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษก สบ ค.น้ำเตรียมของ พี่หนุ่มนะ

วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อและผู้ตายเป็นศูนย์

วันแรกนะคุณหนุ่มนับไว้นะฮะคุณหนุ่มคะ

ตอนนี้ก็เป็นเพราะว่าความคนไทยสามัคคีกัน

อย่างไรก็ตามประชาชนทุกคนต้องคงมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ไว้นะคะ
คุณขอให้เหมือนเดิมโดยเคร่งครัดจะได้เบาใจได้
ตอนนี้มันเบาใจได้แต่ว่าอย่าเพิ่งวางใจ
นอกจากนี้นายแพทย์ทวีสินก็ยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่า
ตอนนี้มีการตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อวินิจฉัยโรค
โดยตรวจหาสารพันธุกรรมเป็นวิธีมาตรฐานสากลไปแล้ว

คิดเป็นก็ สี่พันสองร้อยเก้าสิบสี่ ตัวอย่างต่อประชากร หนึ่ง ล้านคน
ในระหว่างวันที่สองถึงวันที่แปดพฤษภาก็ตรวจไปแล้ว สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบแปด ตัวอย่าง
โดยห้องปฏิบัติการที่ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทั่วประเทศ
จุดที่น่าสนใจก็คืออัตราการตรวจเมื่อเทียบกับประชากรหนึ่งล้านคนนั้น
ในปัจจุบันไทยยังมีสัดส่วนการตรวจน้อยกว่าอิตาลีและสิงคโปร์และสหรัฐนะคะ
ยังน้อยกว่าอังกฤษด้วยน้อยกว่าเกาหลีใต้มาเลทั้งนั้นแหละ
แต่มีอัตราการตรวจที่สูงกว่าไต้หวัน เวียดนาม ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย
ขณะที่นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคก็กล่าวว่า
มีการตั้งเป้าหมายการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ไว้ที่ หกพัน คนต่อประชากร หนึ่ง ล้านคน

คาดว่าประมาณการตรวจ แปดหมื่นห้าพัน คนต่อเดือน
ซึ่งจากตัวเลขนี้ ทั้งประเทศนี้นะ
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยก็เผยแพร่ออกมาเนี่ย
ตอนนี้ก็ ของเรามี หกสิบหกจุดห้า ยังไม่ถึงเจ็ดยังไม่ถึงเจ็ดสิบล้านใช่ไหมอีกนิดเดียว
ทีนี้การตรวจหาที่ให้ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ที่ หกพัน คนต่อล้านคนเนี่ย
ต้องตรวจให้ได้ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หรือว่าคิดเป็นตัวเลขกลมๆ คือต้องมี สี่แสนตัวอย่าง
อย่างไรก็ตามนอกจากนอกจากภาครัฐจะขยายเกณฑ์กลุ่มเสี่ยงในการสอบสวนโรคแล้วก็เพิ่มเพิ่มมาตรการด้วยการ บุกอะบุกตรวจอะ
เขาเรียกว่าลุกตรวจเลยทั้งในกลุ่มเสี่ยงสถานที่เสี่ยง
จากเดิมเนี่ยเน้นเฉพาะผู้ที่มีประวัติสัมผัสคนที่มีสิ่งแวดล้อมว่าน่าจะติดเชื้อถึงจะถึงจะ
ตรวจแต่ตอนนี้คือไม่มีก็เอาละเพื่อจะได้จะได้รู้ว่ามันจะนิ่งจริงไหม
ไอ้ศูนย์เนี่ยเลขศูนย์เนี่ย
ไม่แต่ถ้าสมมุติเราดูในตามที่แบบหมอเขาดูกันอะนะ
ที่แพร่กันเองในประเทศมันมีตัวเลขเหลือแค่หนึ่งเนี่ยมานานมากแล้วนะ
เพราะแสดงว่าในประเทศเองมันยังไม่มีการแพร่
ยอดที่เกิดขึ้นมาในแต่ละวันที่เราเห็นตัวเลข

แต่ไอ้ที่แพร่กันเองในประเทศเนี่ยเราเห็นหนึ่งมาหลายสิบวันแล้วนะ
เพราะฉะนั้นมันไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศแล้ว
ที่ยังไม่ก่อนศูนย์นี่ก็คือทางที่มาจากแรงงานต่างชาติ
แต่เมื่อวานนี้มีข่าวว่าเจอแล้วสี่คนห้าคนแต่วันนี้ก็ยังเป็นศูนย์อยู่

เขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่ามีมีเจออยู่
แต่วันนี้ก็คือเป็นศูนย์เพราะว่าเขาบอกกรรมวิธี
เดี๋ยวทุกวันนี้มันจะต้องตรวจแล็บสองสามสองสาม
แลบอยู่ วันนี้ศูนย์
เหมือนที่ข่าวว่าอะไรอะยาลามีสี่สิบคนตรวจสามครั้งก็ไม่เจอ
จริง ถ้าเกิดวันนี้ศูนย์พรุ่งนี้ศูนย์
วันศูนย์ติดต่อกันพี่หนุ่มจะไประบำคะ สิบสี่ยังต่ำ สูงสุด

ไม่เพิ่มนะหนุ่มต้องระบำแล้ว เดี๋ยวให้ไอ้ใครเตรียมชุดไก่ คนไล่ตามตามหาพี่หนุ่มอะ จ้าจ้า ไหนๆเป็นคนสื่อมวลชนแล้วพี่หนุ่มเหรอคะ

ใส่ชุดไก่ด้วยนะมีขนขน

ผมเคยใส่แล้วตอนผมถ่ายเรื่องดาว ผมใส่ ดาวเรื่องฉันจำได้
ชุดไก่ไปลำมาแล้วเดี๋ยวผมจะ เออผมได้เป็นไอ้วันผมเคยใส่เดี๋ยวผมจะไปลำให้เลยเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย ฉันจำได้จากดาวเรือง

แต่ถ้าไม่โผล่ ไม่ ถ้า ก็ลำไง ไม่โผล่เดี๋ยวลำ มันลำตั้งสามเดือนอะ
ยังไงก็โผล่พี่เพราะว่าตราบใดยังไม่มีวัคซีนมันโผล่
เหมือนกับเราเป็นไข้หวัดมันก็พออุ้ยหนุ่มฉลาดอย่างนี้หนุ่มฉลาด
อุ้ยอีเจ้าเล่ มันไม่มี อยู่แล้วหนุ่มถ้าหมดไปเดี๋ยวลำ เออ

ก็นั่นก็ผมบอกเห็นยอดเป็นศูนย์ปุ๊บก็คือ
เอาง่ายปล่อยให้นักท่องเที่ยวเข้ามาปุ๊บมันก็โผล่
ถ้าไปตรวจแรงงานต่างด้าวมันก็โผล่อยู่ที่จะตรวจหรือเปล่า
เอาตัวเลขน้อยอย่างนี้ละกันไม่ต้องมีคนติดเพิ่มเดี๋ยวไปลำให้

แต่ว่าว่าแต่เจ้าแม่ตะเคียนนั้นอยู่ที่ไหนยังไม่รู้

หนุ่มปากเก่งเนอะหนุ่มอยากลำว่ะ

ไม่เกิน สิบสักวันสามเดือนลำไหมอะไรนะ
เป็นไปได้ถ้าสามเดือนไม่เกินสิบเป็นไปได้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

เราเหมือนยังไง หนังละคร คือตอนนี้เราก็ไม่มีจะกินแล้ว
เนาะ ถึงมาสวมบทบาทเป็นคนส่งพัสดุ ครับ
ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตฮะ คิดว่าจะส่งของให้ลูกค้าได้ตรงตาม
เป้าหมายทุกซอกทุกซอยไหมคะเราเราชำนาญไหม
รถเมล์ อ๋อแต่ก็รู้เส้นทาง

วันนั้นคนไทยทั้งประเทศคนไทยเป็นคนใจดีฮะ
เราก็ส่งเงินไปช่วยกันเยอะพอสมควร
ซึ่งเขาสัมภาษณ์บอกชีวิตของเขาเมื่อเหมือนในหนังเหมือนในละครที่เราดูกันเนี่ยแหละ
ต้องปรับตัวเองให้อยู่รอดนะฮะเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่ารถ
ค่าเช่ารถของเขาเนี่ยก็คือวันละสามร้อยบาท
เลยต้องมารับจ้างส่งพัสดุแทนรับส่งผู้โดยสาร
หลังมีการเผยแพร่ออกไปปุ๊บประชาชนก็โอนเงินโอนเงินโอนเงินโอนเงิน
คืนเดียวเนี่ยได้เงินแปดล้านบาท

ซึ่งเงินที่ลุงสิทธิชัยได้เนี่ยนะครับก็บอกว่าจะเอาไปสร้างบ้านอยู่
เพราะชีวิตตัวเองเนี่ยเกิดมาไม่เคยมีบ้าน
ก็ไม่เคยมีบ้านก็ต้องเช่าเขาอยู่อะ
แล้วก็จะนำเงินไปบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาล

ซื้อตอนนั้นไฟป่าที่ภาคเหนือจำได้ไหม อืม
ก็จะไปซื้ออุปกรณ์ดับไฟป่านะฮะ
แล้วก็ให้มูลนิธิเพื่อคนขับแท็กซี่
คือเงินมันได้เป็นก้อนจริงนะ
ล่าสุดเนี่ย ปรากฏ เรื่องมันโป๊ะ

คือคุณลุงเนี่ยติดเงินที่อู่แท็กซี่
คืออู่ที่แกไปเช่ามาเนี่ยนะ
หนุ่มสิบเอ็ดโมงก็อ่าน
ดัดจริต นั่นแหละ

มังกรเจ้าพญาเนี่ยเขาบอกว่าปกติเนี่ยคุณลุงเนี่ยก็จะเช่ารถแท็กซี่ขับอยู่บอกว่า
เรื่องที่ลุงสิทธิชัยพูดไม่เป็นความจริง
อันนี้แหละมันเกิดกระแสเกิดขึ้นมากมายเลยครับ
ว่าคุณลุงเนี่ยเป็นคนลวงโลกไม่อยากให้ใครเนี่ยตกเป็นเหยื่ออีก
เพราะก่อนหน้านี้นายสิทธิชัยมีลูกชาย
แต่ตามในคลิปจริงเหมือนคุณลุงศรีชัยไม่มีลูกชายอยู่ตัวคนเดียวถูกต้องไหม
เขามีลูกชายแล้วทั้งคุณสิทธิชัยทั้งลูกชายเนี่ย
ได้มาเช่ารถแท็กซี่ของตนเนี่ยขับอยู่ทั้งสองคน
และที่สำคัญที่วันนี้เขาออกมาเพราะว่าทั้งสองคนค้างค่าเช่า ค้างค่าเช่า
รถของตนเองสองคนเนี่ยรวมแล้วเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท จนถึงปัจจุบันวันที่ลุงได้รับเงินไปแล้วแปดล้านบาทลุงก็ยังไม่ได้เอาเงินมาจ่าย
แต่รู้สึกว่าวันนี้เคลียร์จ่ายหมดแล้วนะฮะ

วันละสามร้อย ไม่แต่เพิ่งมาจ่ายวันนี้ ใช่

ถูกคือก่อนเป็นข่าวเขายังไม่ได้จ่าย
แต่เงินเนี่ยเขาได้มาเป็นเดือนแล้วถูกต้องไหมล่ะ

ไม่ถึงเดือนเกือบเกือบเกือบเกือบเดือน

ก็ยังไม่เอาเงินส่วนตัวที่ค้างค่าเช่ามาให้
พอตามไปที่บ้านก็ไม่เจอตัว
โทรศัพท์ตามก็ติดต่อไม่ได้

ตำรวจสพบางปูที่สมุทรประการไปที่เรียบร้อยแล้ว

เวลาแท็กซี่จะต้องเติมแก๊สนะครับ

คือแกก็ยังขับแท็กซี่อยู่นั่นแหละไม่แปลก
ถ้าสมมุติรวยแล้วเลิกขับแท็กซี่สิแปลก
แต่อันนี้คือมีเงินแล้วก็คงไปซื้อแท็กซี่มาขับ

ก็ถือว่าแกก็ยังทำมาหากินอยู่ถูกต้องไหมล่ะ

แท็กซี่ใหม่ของแกเนี่ยมีเสียเหลืองเขียว

จากนั้นน้องพนักงานก็เรียกให้ดูคนขับแท็กซี่

ได้เงินแปดล้านที่เขาบริจาคกันได้แปดล้านนี่

ตนก็เลยนึกออกเพราะเห็นอยู่ตามข่าว

แต่วันนี้เปลี่ยนไปเพราะว่าเปลี่ยนรถ

เปลี่ยนชุดใหม่คือเสื้อผ้าของแกก็มีเสื้อผ้า

แต่ก็แค่แกมีชุดใหม่เสื้อผ้าใหม่

คือน้องสาวคือน้องสาวของนาย
สิทธิชัยเนี่ยนายนางชุติมา

เอ็ดปี บอกพี่ชายเนี่ยเดินทาง เออ

เก่งแล้วไปตามเขาได้ไงวะทั้งรถโดยสารรถตู้มาจบที่แท็กซี่
อย่างที่ก็ตรงแกก็ไม่ได้โกหกอะไรถูกต้องไหม
แล้วส่วนข่าวเรื่องที่ได้แกได้รับบริจาคก็รู้จากข่าวนี่แหละเพราะ
ก่อนหน้าที่โทรไปก็ติดต่อไม่ได้ น้องสาวเขาบอกพี่ชายเขาเนี่ยเป็นคน
ดี ซื่อสัตว์ขยันทำมาหากินตัวของพี่ชายนั้นน่ะอยู่ตัวคนเดียว
จริงเพราะภรรยาเนี่ยแยกทางกันยอมรับว่าเขามีลูกสองคน
โดยลูกสาวเนี่ยมีครอบครัวไปแล้วแต่ลูกชายเนี่ยป่วยเป็นจิตเวท
อืมเคยบอกตอนตอนเจอกันว่า เครียดเรื่องเขาก็บ่นอยู่ว่าเครียดค่างวดรถน่ะ
พี่หนุ่ม ส่วนตัวไม่คิดว่าพี่ชายจะเชิดเงินใครไปอยู่แล้ว ครับ
ตอนนี้พี่ชายน่าจะรักษาตัวอยู่เพราะว่า คุณลุงเนี่ย เป็นโรคไต
เขาเป็นโรคไตระยะที่สองแล้วปรากฏหลังจากที่ข่าวออกไปเรื่อย
เขาก็มีการบอกว่า คนไปด่าแกไว้ก่อนไงปรากฏว่าเขาก็มีการเอาใบทำบุญที่แกโอนไปทำบุญจริงๆนะ
ไปทำบุญตอนผู้ป่วยโควงโควิดแกเอาไปโอนไปหมดแกทำบุญอย่างที่เขาพูดหมดนะ
อืมอืมแต่ก็แค่ประเด็นคือที่ยังไม่ไปจ่ายค่างวดรถเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างที่น้องอันนี้น้องสาวเขาพูดนะ อืม
น้องสาวเขาพูดว่า คนมันเป็นไตอะบางทีมันต้องฟอกไตพี่
นึกออกป่ะแกเป็นไตระยะที่สอง คือทางเจ้าของอู่แท็กซี่เก่าเนี่ย
เขาก็พยายามที่จะบอกว่าเขาพยายามติดต่อไปแล้วแต่
ก็หายไปแล้วก็ออกมาบอกว่าการที่ทางลุงเองเนี่ย
ออกมาบอกว่าไม่มีบ้านอยู่จริงแล้วมีบ้านอยู่นะ
เพราะว่าอดีตภรรยาเนี่ยก็คือให้บ้านเอาไว้ให้อยู่กับลูก
จะบอกไม่มีบ้านอยู่ได้ยังไงแล้วบอกอยู่คนเดียวได้ยังไง
ในเมื่อก็ยังมีลูกมีหลานอยู่ด้วยอ่าแล้วบอกไม่มีงานทำได้ยังไง
ก็ยังขับแท็กซี่ลูกก็ขับแท็กซี่บอกอยู่คนเดียวได้ยังไง
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็บอกว่าประมาณว่าออกมาบอกว่า
ลุงเนี่ยก็อย่าไปทำอย่างนี้กับใครแล้วก็คนที่จะโอนเงินให้
ใครที่เป็นแบบนี้เนี่ยก็ให้คิดหน้าคิดหลังซะก่อนอะไรอย่างนี้
ในที่สุดวันนี้ในขณะที่เราทำดำเนินรายการอยู่
ก็มีเพจดังพี่หนุ่มเขาเอาเปิดหลักฐาน
เปิดภาพคุณลุงแท็กซี่เนี่ยบริจาคเงินช่วยเหลือ
ตามที่เขาพูดทุกอย่างเลยอืมหนึ่งแกซื้ออุปกรณ์ช่วย
ตอนที่แกได้มาแปดล้านแกแบ่งเงินจากแปดล้าน
เนี่ยไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ไฟป่า ทั้งหมดนะ ครับ อืมอืม
รวมไปแล้วทุกอย่างที่แกรับสี่แสนบาท อืม
ไปทำจริงจริงคือคนก็แบบว่าเหมือนไป
ไปว่าแกก่อน อืม ไปว่าแกก่อน แต่ในขณะเดียวกัน
ไม่รู้หรอกว่าทำไมตัวเองตัวเขาเองถึงไม่ออกมาพูดหรืออะไร

เขาก็ไม่ได้อยู่ในโซเชียลมั้งใช่ไหม
คือเป็นรูปแกเนี่ยเป็นรูปคุณลุงเนี่ยถือเงินช่วยเหลือจริง
หรอกแต่ไอ้ที่ว่ามันน่าแปลกใจก็คือว่า
อย่างที่คุณพระดำบอกไปว่าเรื่องนี้มันก็สักพักนึงแล้วนะคุณลุงเนี่ย
ทำไมเจ้าของแท็กซี่คนนั้นน่ะเจ้าของอู่แท็กซี่ถึงไม่ออกมาพูดตั้งแต่แรก

คนก็มองประเด็นที่ว่าอ๋อเป็นเพราะว่าเขาติดเงินคุณ
แล้วเขายังไม่ได้ให้คุณคุณออกมาแฉเหรออะไรแบบนั้น
เขาบอกจากข้อมูลเนี่ยการค้างจ่ายการค้างจ่ายค่าเช่าแท็กซี่เนี่ย
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของลุงสุธิชัยกับเจ้าของอู่อันนี้พูดตรงเลยนะ
ไม่ชี้แจงอะไรแต่สรุปแล้วที่คนเอาไปประนามว่า
แกไม่ได้จ่ายทำบุญไม่ได้อะไรขอฟังอย่างนี้นะครับ อืม
เขาเอาเงินไปจ่ายค่าไปจ่ายเจ้าของอู่แท็กซี่อีกที่หนึ่งอะนะ
อีกที่หนึ่งคือมันอาจจะเช่าหลายกะถูกต้องไหมหลายอู่
จ่ายไปที่เรียบร้อยแล้วหนึ่งแสนบาทนะฮะแล้วแกเนี่ย
แสนนึงเลยเหรอ แสนนึงพี่แล้วแกก็เอาเงินไปทำบุญที่มูลนิธิ
เพื่อคนขับแท็กซี่เนี่ยแกก็เอาไปทำบุญแสนนึง
ไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์จริงไปดับไฟป่าจริงรวมแล้วการทำบุญแกเนี่ยสี่แสนบาท
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เออเป็นรูปทำไมเขาถึงรู้เขาบอกว่า
เขามีหลักฐานในการโอนเงินหมดเลยว่าลุงแกโอนเงินมาจริง
แล้วส่วนตัวลุงเขาก็ไม่ได้ออกมาอธิบายอะไรแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเด็กที่เด็ก
เด็กเด็กเติมแก๊สอะเขาบอกจำได้เพราะลุงคนนี้ข่าวมาเพิ่งไม่ถึงเดือนถูกต้องไหม
ล่าสุดเนี่ยนะครับมีทางแฟนทวิตเตอร์ของรายการเราเนี่ยก็ส่งมาแล้ว
บอกว่าลูกสาวนายสิทธิชัยเนี่ยนะฮะบอกว่าเงินที่ได้รับจากการบริจาคมาเนี่ย
พ่อเนี่ยนะฮะเอาไปใช้จ่ายคือไปซื้อบ้านใหม่หนึ่งหลังนะฮะ
เป็นบ้านมือสองราคาหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท
ไปซื้อรถแท็กซี่หนึ่งคันราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท

ซื้อบ้านหลังที่เป็นของแม่ที่อาศัยอยู่ปัจจุบัน
เพื่อให้ลูกหลานที่เป็นพี่น้องของตนเอง
อยู่อาศัยต่อไปในราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาท
นอกจากนี้ยังนำเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคเป็นสถานกุศล
ดับไฟหนึ่งแสนบริจาคมูลนิธิเพื่อคนขับแท็กซี่หนึ่งแสนบาทนะฮะเป็น
ลำบากอีกหนึ่งแสนบาท อันนี้ไม่ได้อ่าไม่ได้ใช้หนี้เป็น เนี่ย
นะฮะแกก็แกก็ไปไปไปนู่นนะฮะใช้จ่ายเนี่ย
นะครับ เนี่ยครับ ไม่เวอร์อะไรนะก็ปกตินะ ไม่พี่แกยังกลับมาขับ
แท็กซี่ธรรมดาแต่แค่เมื่อก่อนเคยเช่าเขาเหมือนกับวันนี้คนพอมีเงินมี
ทองแกก็มีรถส่วนตัวมันไม่ผิดเพราะว่าทุกคนก็เท่ากับเราทำบุญ
ก็ต้องการให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นหรือเปล่าวะ จริง ต้นทุนอาชีพคุณแม่เนาะ
ถ้าวันนี้เขามีแปดล้านแล้วเขาไปเดินเชิดห้าเชิดสิบเอออย่างนั้นด่า คนที่
ถูกป่ะ จริง สิ่งที่เราทำบุญกันไปอะ เขาก็คงอยากให้แกมีชีวิตที่ดีขึ้น คือที่เรา
เขาก็ทำได้แล้ว ถูกเวลาที่เราทำบุญไปแล้วให้เขามีชีวิตที่
เราต้องดีใจสิ ไม่ถึงที่บอกปัญหามันต้องย้อนกลับไปที่เจ้าของแท็กซี่
อะไรนะมังกืออะไรนะ มังกรเจ้าพญา มังกรเจ้าพญา ชื่อภาพยนตร์
ทำไมถึงไม่ออกมาพูดตั้งแต่แรกนี่แหละประเด็นใช่ไหมล่ะ
คนที่ทำบุญไปควรจะดีใจด้วยเห็นเขามีชีวิตที่ดีขึ้นยังไม่ได้ไปใช้หนี้
ยังไม่ได้ใช้หนี้ถ้าใช้หนี้ก็คงไม่ได้ออกมาพูด หรือ
ถ้าสมมุติลุงเอาไปให้แกสักแสนหนึ่งเจ้าของอู่อาจจะ ไปพูดสิต้องหยุด
เพราะว่าอีก อีกอู่นึงพี่ดู อีกอู่ อันนั้นเขาเคยช่วยเหลือตอนลำบาก
อันนี้ก็ช่วยเหลือตอนลำบากเหมือนกัน ให้ติดหนี้ติดลุงไม่ได้ให้ไง
ไปค้างกันด้วย ก็นี่ไงก็ให้ตั้งหมื่นสี่ก็เกินตั้งสองร้อยกว่าบาท
ไม่ไม่หมื่นสี่ก็มันเป็นค่าที่ติดเขาไปอยู่แล้ว
มันมีค่านู้นค่านี้รู้ประมาณสักหมื่นสี่ หมื่นสี่กว่าเกือบหมื่นห้า
เขาแจ้งว่าหมื่นสามแปดหมื่นสามหมื่นสามหมื่น ค่าอะไรไม่รู้รู้เป็นหมื่นสี่กว่า
ไม่มันเป็นค่าดอกเบี้ยแล้วอะไรอย่างนี้ด้วยแต่มันก็ตกหมื่นสี่หมื่นห้า
นะเอ้าโอเคนะครับก็ไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าเขาก็ทำมาหากินนะ

ถูกถ้าสมมุติเราเขาได้แปดล้านบาทแล้วไปเดินเชิดห้าเชิดสิบ
มดดำพูดถูกนะว่าเราเรา เล่นการพนัน เราต้องการให้เขาชีวิตที่ดีขึ้นเราได้บุญนะเว้ยอย่างเงี้ย ดีขึ้นอยู่แล้ว เออเออเออนะ
มา หายใจได้นะ เอ้า
หลายท่านต้องเห็นแล้วล่ะภาพในโลกออนไลน์เนี่ยนะฮะเป็นคลิปรูปภาพเหตุการณ์ที่มีรถบรรทุกสินค้าพลิกคว่ำ
ทำให้สินค้า ที่ ใช่คว่ำลงมาเป็นจำนวนมากแล้วเรื่องที่ ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เอา ไส้กรอกหายหมดนะ
เมื่อชาวบ้านที่ขับรถผ่านมา บริเวณนั้นจอดรถขวางทาง ลงมาช่วยไม่ใช่ ลงมาเก็บไส้กรอก แล้วเอาไปขึ้นรถตัวเองค่ะคุณ
เรียกได้ว่าดีใจยิ่งกว่าถูกหวยประมาณนั้นดูสิคะเลือกด้วยเลือกด้วย
ระบุว่าผู้เสียหายคือคนขับเนี่ยติดต่อมาแล้วก็แจ้งว่าอาการของคนขับเนี่ยนะหลังหักนะจ้า
แต่ไม่มีใคร เอาไส้กรอก ไม่มีใครช่วยเก็บ เลือกเลือกเลือกนี่มีถุงมาใส่พร้อมนะฮะ เอาไส้กรอกก่อน

ก็นี่อยู่ในนั้นแหละ อย่างนี้เลยวะ

ยิ่งกว่านี้ ใช่เขาไม่ได้อนุญาตให้เก็บนะคะ

จ่ายไปแค่เจ็ดแสนเท่านั้น
พอโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็มาแสดงความเห็นเป็น
จำนวนมากแล้วก็เห็นใจคนขับมากหลังหักนอนติดอยู่ในรถกว่ารถ
ไม่มีใครสนใจ กู้ภัยจะมาเก็บกันแบบไม่ใช่คนสองคน โอ้สงสารจริงๆ
คือเข้าใจเลยวะ ไม่ได้บอก จังหวัดอะไรอะ จังหวัดอะไรก่อน
ดูถนนแล้วก็ต้องต่อจว ไม่คนไม่ไม่ต่อจวเพราะมี
ส่งแท็กซี่ใกล้เนี่ยแหละจริงพี่มันมีแท็กส่ง
แท็กซี่เหลืองอยู่จังหวัดอะไร ฉันก็ว่า แถวนี้หรือเปล่าคุณแม่
แถวเนี้ย สระเนี่ยจริง ขอบเมือง สระบุรีเพราะเมื่อกี้เห็นไอ้
ตรงที่มันเป็นทางแยกอะนั่นคือเอกลักษณ์ของแยกสระบุรีไปนั่นเลยอะ
คุณก็ต้องรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ของเขาหล่นมาจากรถ
แล้วคุณจะไปเป็นของฟรีมันตะกะมาจากไหนวะ
ไม่ต้องห่วงครั้งที่แล้วอะไรนะรสปลาไงปลาทะเลจำได้ไหมล่ะ
กุ้งหอยปูปลาปลาเป็นนะ อุ้ย ไม่สนใจ มีมีหลาย
มีถุงใส่ด้วย หมดพี่หาถุงกันเร็วมากแอนเด่นกระสอบแอนถุง
พี่ปลา ปลา อืมไม่ต้องห่วงคนเจ็บช่างไว้ก่อน ปลาตุบดิบ
มันไม่ใช่เป็นครั้งหรืออะไรตอนนั้น มีหลายครั้งแล้ว นั่นไงแม่ที่ที่
ที่ตอนนั้นที่มันระเบิดด้วยคนเข้าไปแล้วรถระเบิดไง เออ
รถบรรทุกเบียร์ ก็มี อ๋อเบียร์เบียร์เบียร์เบียร์เบียร์นี่เบียร์
รถเบียร์ เออแล้วกลัวกันซะ ไม่เอาสิเราช่วยเก็บให้เจ้าของรถสิ
ไม่ปรากฏว่าเนี่ยครั้งนี้คือ ประชาชนที่จะมาช่วยกันเนี่ย
มีเยอะมากแต่ไม่ได้ช่วยใครเลย เอาของเขา อะ โอเค เนาะ คนขับรถ
นี้เรามาลุ้นตัวเลขในรอบสามงวดที่ผ่านมาเราไม่ได้ลุ้นกันเลย
เนาะ แต่คราวเนี้ย รางวัลถ้าคุณถูก ถ้าสมมติคุณไม่ไปรับ ครับ
เงินเลยนะฮะคุณต้องลงทะเบียนนี่ไงเดี๋ยววิถีชีวิตทุกอย่างเปลี่ยน
ไปหมดเห็นไหมทุกอย่างจะต้องอยู่เข้ามาสู่ระบบออนไลน์หมดแล้วพี่
อันนี้เขาถึงบอกว่าเมื่อก่อนเรามีเวลาเตรียมตัวอีกห้าปี
ใช่ไหมกว่าจะได้ใช้ออนไลน์แบบสมบูรณ์แบบในชีวิตอะแต่
ตอนนี้ปีนี้คุณได้ใช้เต็มรูปแบบได้ทุกอย่าง
เต็มรูปแบบแล้วแม้กระทั่งคุณถูกหวย ตอนนี้ตอนเช้ารถติด
แล้วนะ แบบ อ๋อมันติดมาหลายวันแล้วเธอ เมื่อกี้ที่มาเนี่ย
อืมคุณนะวันนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขา
บอกเลยว่า ให้ผู้ที่ถูกรางวัลสลากเนี่ยที่ต้องการเดินทาง
มาขึ้นรางวัลที่สำนักงานสลากเนี่ยที่สนามบินน้ำนน
ทบุรีเนี่ยไม่ใช่คุณสุ่มสี่สุ่มห้าจะมาได้ คุณจะต้อง
ลงทะเบียนและที่สำคัญการลงทะเบียนคุณจะต้องเมื่อก่อน
เพื่ออะไรเพื่อให้คุณเนี่ยนะครับนัดหมายเวลาล่วงหน้าก่อนมาขึ้นรางวัล
โดยเริ่มให้จองขึ้นรางวัลสลากงวดวันที่หนึ่งเมษา
เมษาที่คุณซื้อกันไว้มันจะมาออกสิบหกพฤษภา ฉันเอง
พฤษภาคุณจะขึ้นได้ตั้งแต่สิบเจ็ดพฤษภาคม
คือจะมาขึ้นที่สำนักงานเนี่ยได้ตั้งแต่สิบแปดพฤษ
อ๋อหวยออกสิบเจ็ดเหรอ สิบหก สิบหกสิ แต่สิบเจ็ดคือหมายความว่ามันก็อีกวันไงแม่เพราะ
ก็บ่ายแล้วไงแต่กว่าจะรับเงินได้วันที่สิบแปดนะครับ
กำหนดรับขึ้นเงินรางวัลเนี่ยได้ไม่เกินวันละนะฮะ หกหมื่นห้าพัน ฉบับ
เพื่ออะไรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความแออัดในสถานที่ในห้องจ่ายรางวัล
แล้วก็ลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดอ้าววิธีการจองคิวออนไลน์
อันนี้บอกพ่อบอกแม่หรือต้องบอกพ่อบอกหรือจองไว้เผื่อก็ได้
เผื่อเราถูกไงเธอใช่ไหมล่ะ ฉันก็หวังรางวัลที่หนึ่งเท่านั้นแหละ
ปรากฏว่าใช้ข้อมูลคือใช้ชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชนจำนวนสลากที่ขอขึ้นรางวัล
ขอให้มันถูกซะก่อนเถอะ นั่นน่ะสิ เมื่อจองคิวเสร็จปุ๊บก็เดินทางมาขึ้นรางวัล
ตามเวลานัดหมายเขาจะบอกให้เราเลยอย่างไรก็ตามเนี่ย
ถ้าสมมุติคุณบอกโอเคล่ะเราไม่ต้องการเดินทางมารับที่นี่
ถ้านอกจากคุณถูกรางวัลที่หนึ่งคุณต้องไปรับอยู่แล้ว ครับ
ขอให้มันถูกเถอะรางวัลที่หนึ่งอะ
คุณสามารถขึ้นรางวัลได้ที่สาขาธนาคารเพื่อการเกษตรนะฮะทกศ.
คุณสามารถขึ้นได้ที่ธนาคารออมสินคุณสามารถขึ้นได้ที่ธนาคารกรุงไทย
แล้วก็ทุกแห่งทั่วประเทศฮะ
ตามแผงลอตเตอรี่ยังใช่อยู่ไหม
ถ้าแบบรางวัลสุดท้ายอะ ไม่พี่
ต้องขึ้นตรงนี้ก็ไปเอาที่ธนาคารเอาแล้วกัน

แต่ถ้ารางวัลที่หนึ่งถ้าให้ทำอะไร

หนุ่มหนุ่มฮะจริงนะเออนี่หายใจไม่ออก
ความจริงฉันก็งงนี่เรามีกั้นกันแล้วจะใส่อู้อ่านข่าวลำบากมาก
เสียงก็แหบไปฟังแต่ตอน สาวผวาโรคจิต

อันนี้ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากลัคนาลักษณาอายุ สี่สิบสอง ปี ทำไม
เป็นแม่ค้าขายขนมอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรี
คนร้ายเนี่ยไปลักกางเกงในที่ตากเอาไว้ นี่
เป็นชายคนนี้ฮะเห็น ไหมฮะ มากับไม้ นี่เป็นภาพจากกล้อง วงจรปิดนะฮะมี ไม้มาเพียบ โอ้ย
สามารถบันทึกภาพคนร้ายเป็นชายสวมหน้ากากอนามัยสวมเสื้อยืดแขนสั้น
กางเกงขาสั้นสะพายเป้สีดำในมือถือไม้ยาวประมาณสองเมตรฮะ
เดินเข้ามาที่บ้านหลังเกิดเหตุจากนั้นเข้าไปยืนอยู่บริเวณประตูรั้ว
แล้วก็ใช้ไม้เนี่ยยื่นไปสอยกางเกงชั้นในขาสั้นออกมา
แล้วก็ม้วนกางเกงในแอบซ่อนในกระเป๋าเป้แล้วขี่ออกไปอย่างสบายใจ
จากการสอบถาม อย่างเงี้ยเหรอ ลักษณะเจ้าของบ้านเปิดเผยบอกว่าตนเองซักกางเกงขาสั้น
พบว่ากางเกงในนั้นหายไปแล้วจากราวตากเสื้อผ้า
ทำให้ตนเองเนี่ยตกใจแล้วก็สังหรณ์ใจ

ตนเองก็เคยตากเอาไว้เหมือนกันแบบนี้
ปรากฏว่าเช้ามาหายไปสองตัว
คนร้ายเนี่ยเลือกเอากางเกงชั้นในแบบผ้านะฮะเป็นบาง
ซึ่งตนเองเนี่ยไปขอดูกล้องจากเพื่อนบ้านนะฮะปรากฏว่าสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
เป็นชายวัยกลางคนกำลังปั่นจักรยานพร้อมกับมือไอ้ไม้ไอ้นี้ยาวๆเนี่ยนะฮะอยู่ในมือด้อมๆมองๆ
แล้วก็มาสอยเอาไปเนี่ยนะครับแล้วก็ขี่จักรยานหลบหนีไป
คือคนร้ายเองก็เอาไปแบบหน้าตาเฉยเลยนะครับปรากฏว่าล่าสุดเลย
ผู้ใหญ่บ้านออกมาประกาศเสียงตามสายในหมู่บ้านแล้วนะครับ
ให้เพื่อนบ้านและคนในชุมชนระวังนะครับบอกจะมีคนมาขโมยกางเกงใน
ผู้ใหญ่บ้านประกาศเลยระวังเกงในนะระวังเกงในนะ
ระวังหาย เออระวังหายนะมีคนจะเอาไปดมนะ
โอ้แอบ คุณไปดูทำไม คุณดูทำไมคุณจะซื้อเหรอ แอบดู
ไม่รู้จะไปซื้อฉันก็ดูว่ามันเป็นยังไงกันแล้วบ้างเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้
มันไปไกลแล้วอะ ไม่ปกติ โอ้มันเดี๋ยวนี้มันโรคจิตมันไม่ได้
มันไม่ได้แค่ซื้อกางเกงชั้นในอย่างเดียวมันซื้อไปถึงอย่างอื่นด้วย
ใช่ เส้นเส้นอะไรอย่างเงี้ยมันมันขอซื้อหมดเลย
เออมันก็ดีเนอะคนเราหากินง่ายดี
เออ นะ เยอะก็เขาเข้าไปดูกันเต็มเลยพี่ตอนนี้ จำนวนคนซื้อเยอะไหม เยอะ
เขาประมงประมูลเดี๋ยวนี้มันเหมือนเมืองนอกเลยเมืองนอกมาก่อน
รู้สึกเราอ่านข่าวเมืองนอกสมัยเราทำรายการ
รู้สึกว่าอ่านข่าวเมืองนอกแปลกเมืองไทยแปลกกว่าเยอะ
คุณเคยไปซื้ออะไรไหม ฉันไปซื้อทำไมล่ะ
ฉันแบบถ้างั้นก็ตัวเป็นเลยดีกว่า

แม่ ปากดี ได้ข่าวยังซิงไหมเหรอเรา
พูดอย่างนี้ออกอากาศกันเลยเหรอ?
ไม่เป็นไรคือเป็นนะ
โอเคพักก่อน ช่วงหน้านะฮะพี่สาวแต้วออกมาลงเคลียร์แล้วคุณมดดำ จริงเหรอ
ต้องหอน ฉันไม่หอนอีบ้า
เดี๋ยวกลับมา เคที่ดอกันแดดฟูวิดผิวเบาใส
ไม่ลอย เห็นยัง นะแน่นอนเป็นข่าวที่คนพูดถึงกันทั้งวันมาจากไอ้แองจี้เนี่ยแหละ

ผมเคยบอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเวลาคุณเดินไปไหนนะ
คนก็จะซุบซิบกันเลยเฮ้ยมดดำมาแล้วมันมาแล้วเว้ย
ดารงดาราเขากำลังคุยคุยกับคุณเดินเข้าไปเขาวงแตกเลย
มาแล้วมันมาแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วมันจะหันมาแบบพี่มดดำค่ะสวัสดีค่ะพี่มดดำแต่จริงๆแล้ว จริงๆหนู
จริง แน่นอนผมบอกเลยมันมาอีกแล้ว
จริงบางทีหนูยืนอยู่แถวนั้นหนูรู้สึกเสียใจ
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องปั่นไม่ต้องช่วยสารแหน่

คุณแม่ยังไงคะตกลงมันจริงไม่จริงคุณแม่
อะล่าสุดพี่สาวเขาออกมาพูด
คุณเต๋า คุณเต๋านัทวดีพี่สาวของแต้วเนี่ย เขาพูดว่าอะไรครับ
ก็เผยถึงเรื่องราวทั้งหมดที่ค้างคาใจ
ผ่านคนหลายคนเนี่ยทางคอมเมนต์ของเพจ
คือใต้เตียงดาราเขาออกมาพูดเรื่องนี้นะครับ
ว่าเอาล่ะเรื่องมันเป็นอย่างนี้
แต้วคบกับต้นมานาน
เขารักกันดีก็รักกันดีอะนะ

จากความรักวัยเด็กเป็นความผูกพัน
แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราคบใครนานมาก
แต่เรายังมองภาพสเต็ปถัดไปไม่ชัด
เราก็แค่ถอยกลับมานะฮะ
แต่ยังมีความรู้สึกดีหวังดีต่อกัน
เลิกกันด้วยดีแล้วมีคนเข้ามาเริ่มทำความรู้จัก
คุยกันรู้สึกดีต่อกัน
แต้วเลือกที่จะบอกต้น
เพราะว่าคนรักเก่าไม่อยากให้รู้จากปากคนอื่น
และพูดคุยกันด้วยดียังมีความห่วงใยกัน
เลือกที่จะบอกแฟนเก่าคนคุย
แฟนเก่าคนคุยอะนะ

แสดงว่าแฟนเก่าก็คือพี่วุ้นเส้น
นายแต้วเลือกที่จะบอกแฟนเก่าของคนคุย
สาเหตุที่บอกเพราะเป็นห่วง
ความรู้สึกเขาไม่อยากให้เขารู้จากปากคนอื่น
และเคยเจอกันหลายรอบ
แล้วจากพี่วอสอ

โถหนุ่มโลกสวยฮะ
หนุ่มโลกสวยเนอะ
ไปถึงพี่มดดำแล้วทุกคนก็รู้

ไปที่พี่มดดำแล้วทุกคนก็รู้

โพลิพัสจะทำให้เป็นพิธีกรคนเดียวเลย

เนี่ย อีนี่ต้องอยู่ด้วยนะ

เอาจริงถ้าคุณแม่ทำรายการใหม่หนูก็นั่งข้างคุณแม่

คุณทำเลยเชื่อผมคุณทำเถอะ

คุณจะประสบความสำเร็จบนความทุกข์ใจของ

เหมือนเธอหลอกด่าฉันอีชั่ว

สิ่งที่เขาอธิบายมาเนี่ยหนูวิเคราะห์ดูนะ

ที่พูดมาเนี่ยยังไม่เท่ากับที่คุณแม่รู้มาเลยนะ
คุณแม่รู้ละเอียดกว่านี้อีก หนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่มจะต้องจัดการให้ฉัน ผมไม่จัดการผมก็ไม่รู้เรื่องนี้

เลิกเลิกได้ดีได้ดีแต่ว่า timing อะ

ว่านี่ไงนี่ไงเลิกแล้วยังโสดนายมาจีบ

แล้วถ้าเลิกแล้วทำไมต้องไปบอกต้นวะ

ผมบอกเลยผมผมไปเจอไอ้คนที่คุณพูดถึงเนี่ยนะ

แซงกูว่ามีแต่ไปร่วมใส่เห่ากับเขาด้วยนะสิ
แหมหนุ่ม

ใช่พี่เตือนกับมดดำแล้วกูรู้
แค่วันนี้กูพลาดไปไม่มีคิวถ่ายสองคิว

แหมพี่ห้ามมดดำแล้วเนี่ยแต่มดดำมันไม่ฟัง
วันนั้นพี่ไม่ได้ไป แหมหนุ่ม เหรอ ถ้าเขาเจอแต้วเขาจะพูดอย่างนี้ อะไรคุณแม่
ต้องอย่างนั้นแต้วเนี่ยพี่ถ้าวันนั้นพี่อยู่จะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ที่จะต้องห้ามมดดำอำมหิต นักรบย่อมมีรอยแผลเสมอคุณแม่
มึงก็อีกตัวหนึ่ง หนูเป็นกำลังใจคุณแม่นะ ปั่น แล้วไปดูรูปณเดชน์กัน
นี่เขาไปแอบเรียนปโทนะเธอจะจบแล้วด้วยจะเป็นมหาบัณฑิตแล้วนะ
เขาเรียนนิเทศศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยรังสิตเหลือสอบอีกด้านเดียว

ทีนี้รองศาสตราจารย์ดรกฤษทองเลิศหัวหน้าหลักสูตรที่ณเดชน์เรียนนะคะ
ก็คือนิเทศศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต วิทยาลัยนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ย
ก็โพสต์ภาพคู่กับณเดชน์นี่ถ้าจะดูออกไหมล่ะใส่หน้ากากขนาดนี้อะ นั่นแหละ
เขาก็บอกว่าณเดชน์เนี่ยเตรียมตัดชุดคุยได้เลย
สอบปิดเล่มปโทละผ่านไปอีกด่านหนึ่งแล้วแล้วก็เกณฑ์จบด่านสุดท้ายเจ้า
เนี่ยนะคะก็จะได้เป็นนักศึกษาปริญญาโทว่า

นอกจากนี้อาการที่มรังสิตยังเผยภาพที่ณเดชน์เนี่ยไม่ได้มามือเปล่า
ตอนนี้เขามาส่งเล่มเนี่ยเขาเอาของแล้วมาบริจาคเงิน
แล้วมาแจกอาหารฟรีกับผู้ยากไร้โอ้โห
หล่อและรวยและนิสัยดีและใจบุญ
เขาทำบุญเป็นกิจวัตรเนอะบ้านนี้เนอะ
ก็ถึงบอกไงแม่แก้วเป็นคนเดียวที่ตั้งแต่รู้จักมา
คิวน้องเจ็ดวันนางจะต้องเอาคิวลูกเขาคืนสองวันไปทำบุญนะ
เขาเป็นอย่างนี้จริงตั้งแต่สมัยไหนสมัยนั้นแล้วแม่แก้วอะ

สาธุนะณเดชน์แล้วก็ดีใจด้วยจะได้เป็นนักศึกษาจะได้ดุษฎีบัณฑิตเว้ย
โอเคพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงมดดำรู้โลกรู้ต่อครับ
อุ้ยเข้ามาแล้วเหรอ ขอโทษทีครับ เอ้า คนละ คนละทีม
มาเรื่องของใบเตยกับดีเจแมนนะฮะถูกโดนโยงหลังเพจดังนั้นเมาส์นะครับ
บอกนักร้องดังแยกกันอยู่กับอ๋อ
มดดำอ่านเรื่องนี้ดีกว่า มดดำเชื่อ เอ้ยหนุ่มพอก่อนพอก่อนหนุ่มหนุ่มอ่านไม่เอาไม่เอา
หนุ่มเร็วเวลาจะหมดแล้ว ก็คือเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่า
เพจดังของเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความปริศนานะบอกว่าเป็นเรื่องของ
หลังจากเรื่องแต้วแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้แหละมีนักร้องดังอยู่ในวงการเนี่ยนะฮะ
เอ่อเลิกกับหอคนก็เลยโยงไปที่คู่ของ ใบเตยแล้วก็ดีเจแมนนะฮะเพราะว่าเหมือนแบบ
มันก็อยู่บ้านของมันเองแต่บางทีก็ไปไปมาอย่างนี้อยู่แล้ว
อยู่บ้านของเขาสะดวกกว่า เออนะ
ดำรู้แต่หนุ่มไม่รู้อันนี้ดีมาก
มดดำรู้แต่หนุ่มไม่รู้ดีครับ หนุ่ม

ไม่มี